วางใจรัฐบาลรวมทั้งท่านนายกด้วยเนี่ย วันนี้วันสุดท้าย เดี๋ยวเขาต้องจบภายในเที่ยงคืนนะเพื่อที่จะลงมติในในวันพรุ่งนี้นะฮะนี่นะครับบรรยากาศวันนี้ก็ถือว่า ค่ะ ค่ะ
เข้มข้นทีเดียวนะครับแต่ทีนี้เนี่ย มันมีเรื่องของไลน์หลุดออกมาใช่ไหม
ใช่ค่ะคือมีไลน์หลุดออกมาเป็นกลุ่มไลน์คุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนะคะ
คือก่อนที่จะลงมติในวันพรุ่งนี้เนี่ยมันมีเสียงล่ำลือเป็นระยะมาตลอดว่า
บรรดาพักเล็กต่างที่มีสอสอไม่กี่คนเนี่ย
มีข้อเสนอและผลประโยชน์เพื่อแลกกับการโหวตให้กับรัฐมนตรีแล้วก็นายก
ก็เลยเป็นกระแสแจกกล้วยมีประเด็นคุณปามี่ขึ้นเวทีแจกกล้วย มันก็ประมาณอย่างนั้น
ประมาณแบบนี้มันก็เลยมี การพูดถึงกันครับ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาวันนี้เข้าสภา

มีภาพรายชื่อหัวหน้าของหกพักการเมือง

แชทนี้มีการส่งหลักฐานการโอนเงินจากธนาคารหลักแสน
ไปให้หัวหน้าพักการเมืองชื่อย่อต่อเต่า อืม
เดี๋ยวมันมีคำเฉลยค่อยดูไปด้วยกันนะ
คือภาพนี้หลุดออกมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ
หลังจากที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาหัวหน้าพักเศรษฐกิจไทยเข้าสภา
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าสองวันนี้ไม่ได้มาก็ป่วย
ยืนยันว่าที่ผ่านมายังไม่ได้คุยกับใครเลย
นอกจากนายอารีสอสอพักเพื่อชาติ
และนายพิเชษสสพลังประชารัฐ

คนพวกนี้ไม่มีอุดมการนะ
สักพักหนึ่งก็เนี่ยมีลายหลุดออกมา
เดี๋ยวฟังเสียงร้อยเอกธรรมนัฐนิดนึงค่ะ
ผมเป็นคนผมเป็นนักการเมืองพูดตรงไปตรงมารอบนี้ไม่ใช่กล้วยอย่างเดียว นะครับแลกเปลี่ยนยศถาบรรดาศักดิ์ ตำแหน่งสำคัญสำคัญของลูกของหลาน เรียกไปแล้ว ขู่เรื่องลูกลูกหลานตำแหน่งหน้าที่ผมก็ ผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมี
ราคาเยอะขนาดนี้นะปั่นหุ้นได้
จัดการเดี๋ยวเชือดปปชก่อนเลยคนที่ปั่นเนี่ย

ล่าสุดค่ะนายพิเชษในฐานะที่เป็นแกนนำกลุ่ม สิบหก สสพรรคเล็กที่ถูกพาดพิงเนี่ย
บอกว่าไอ้ไลน์หลุดแชทหลุดเนี่ยค่ะ

มูลนิธิป่ารอยต่อก็แปลกใจว่าหลุดจนกลายเป็นข่าวใหญ่ข่าวร้อนนะคะ
ก็เลยตั้งข้อสังเกตการกระทำของร้อยเอกธรรมนัฐเหมือนต้องการจะเปิดศึกหรือเปล่า
นี่เพราะว่าคนดูแลจ่ายเงินคือพลเอกประวิทย์นะ
จะเปิดศึกกับพลเอกประวิทย์เหรอนี่นะคะ
ส่วนความสัมพันธ์กับร้อยเอกธรรมนัฐส่วนตัวไม่ได้มีอะไร
เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ได้คิดจะโกรธเคืองกันอยู่แล้ว
แต่ก็อยากจะเตือนถ้าคิดจะแก้แค้นหรือทวงบุญคุณ
ด้วยวิธีไม่เหมาะสมแบบนี้ไม่เป็นผลดีแน่นอนนะคะ
ทีนี้ค่ะอยากให้ดูบรรยากาศการอภิปรายวันสุดท้ายนิดหนึ่ง
ก็พูดถึงเรื่องหลักที่ฝ่ายค้านยิงไปที่นายกรัฐมนตรี
เรื่องของปัญหาเศรษฐกิจราคาสินค้าพุ่งสูง
สร้างภาระให้ประชาชนไร้วิสัยทัศน์ในการบริหารประเทศ
นายกรัฐมนตรีก็ลุกขึ้นตอบนะคะ
เดี๋ยวให้ฟังประเด็นที่โต้กันระหว่างคุณเบญจาจากพรรคก้าวไกลกับนายกรัฐมนตรีนะคะ ไหนล่ะคะท่านประธาน หลักการสันนิษฐานที่ว่าต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์ จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด ทั้งที่รัฐมนตรี
คนในรัฐบาลนี้นะคะ แม้จะถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดร้ายแรง แต่พลเอกประยุทธ์ยังอุ้มชู และให้โอกาสในการดำรงตำแหน่งอยู่ต่อได้เลยค่ะทำไมนักกิจกรรมที่เป็นอนาคตของสังคมนี้
พวกเขากลับถึงไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะกลับแค่กลับไปเรียนหนังสือเท่านั้นเอง
ดิฉันเรียกร้องให้ปล่อยบุ้งเนติพร ปล่อยใบปอนัชนิด
และนักต่อสู้ทางการเมืองทุกคนเพื่อคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
คืนความยุติธรรมให้กับประชาชนและคืนความยุติธรรมให้กับสังคมนี้
โดยด่วนที่สุดค่ะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไม ทำไมการเคลื่อนไหวพวกนี้มันเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลา
รัฐบาลในช่วงนี้และมีพรรคการเมืองบางพรรคที่เข้ามาอยู่ในตรงนี้นะครับเป็นเรื่องที่เป็นอันตรายที่สุดผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศก็คงมองออกอะนะไม่ว่าการจะไปพูดจาในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยต่างๆเหล่านี้เพื่อทำลายล้างระบบของเราทั้งหมดนะเพื่อจะเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมด ผมคิดว่าคนไทยคงไม่ยอมหรอกนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะมาโทษเจ้าหน้าที่ว่าเป็นผู้ที่ทำโน่นทำนี่ไม่ได้
เพราะท่านเป็นคนเริ่มทำเอง นี่คือบรรยากาศวันสุดท้ายคืนสุดท้ายก่อนที่จะลงมติไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจวันพรุ่ง